เขาบอกว่ามีเกษตรกรท่านหนึ่งปลูกมะม่วงโกยเงินล้านเข้ากระเป๋ามะม่วงอะไรไปดูเร็ว เฮ้ย มะม่วงลูกหน่อยๆอย่างนี้ หือ นี่ คือ นี่คือ ใช่แล้วค่ะแต่รายได้ไม่เบาเลยนะจ๊ะ นี่สวนมะม่วงเบา เขาเรียก ว่า คือ มะม่วงเบา เออ
คุณนิตยากัณหาชาตินะคะเป็นเจ้าของสวนมะม่วงเบาสามสิบไร่
อยู่ที่บ้านโพนสว่างตำบลนามะเขืออำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาลสิน
มีหน่วยงานราชการมาเยี่ยมมาดูงานแล้วก็
ต้องบอกว่าภายในสวนเนี่ยมีพ่อค้าทั้งใกล้ทั้งไกล
ติดต่อมาขอซื้อมารับซื้อผลผลิตไม่ขาดสายเลย

เจ้าของสวนคุณพี่นิตยาเนี่ยบอกกับทีมงานตลอดข่าวของเราบอกว่าปีนี้ผลผลิต
ออกตลาดตั้งแต่กลางเดือนมกราคมเร็วกว่าปกติ
ซึ่งเก็บขายไปแล้วเกือบเกือบห้าตัน

ยังไม่หมดนะคุณเพราะว่าในสวนยังมีอีก
จะบอกว่าปีนี้ มะม่วงเบาออกเร็ว

ออกตั้งแต่ดิฉันจำได้ว่าก่อนปีใหม่อะ มันมัน

มันออกเร็วนะปกติมะม่วงมันออกหน้าร้อนถูกไหม
คือหนาวมันมาเร็วแล้วทำให้ดอกมันมันมันมันเบ่งบานเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
คิดดูแล้วกันว่าในสวนมะม่วงเบาของพี่นิตยาจะดกขนาดไหน

เก็บไปล็อตห้าตันแล้วอะยังไม่หมดได้
ตกใจหมดเลยพี่

อยากได้กะปิโวเลยตอนนี้
อเดอร์ที่มาติดต่อขอซื้อเนี่ยมีตลอดนะคะจากขา
ประจำในตลาดใหญ่สี่มุมเมืองตลาดไทยอะ
ติดตามกันมาส่วนใหญ่เนี่ยเดินทางมารับซื้อที่สวนเองเลยนะ
ราคาหน้าสวนจะอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบบาท
เก็บกันโห ห้าร้อยถึงแปดร้อยกิโลกรัมต่อวัน
มันดกมาก จริงมันเยอะขนาดนั้นเลย
ดิบขายดีทำไมถึงขายดีขนาดนี้
เพราะว่ามะม่วงเบาที่สวนเขาคุณภาพดี
และเอกลักษณ์ของมะม่วงเบาคืออะไรกลิ่น
กลิ่นกลิ่นจะหอมแล้วมันจะกรอบ
เปรี้ยวพอดีและไม่มีเชื้อราผิวสวยมาก
เพราะว่าต้องบอกว่ามะม่วงเบาอะค่ะต้องทานพร้อมเปลือก
มันจะต้องฝานกับเปลือกไปมันจะไม่ปอกเปลือก
เพราะฉะนั้นเขาจะใส่ใจเรื่องผิวมันที่มันสวยหน่อย
ก็ถ้าเป็นแบบผิวสวยอย่างนี้ก็ทานพร้อมเปลือกได้
แต่บางที่ก็บอกว่าผิวมันอาจจะหนาเดี๋ยวมันทำให้ฝาดให้ขม

ถ้าฝานเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาไปทำแช่อิ่ม
มันจะช่วยดับ เปรี้ยวได้ กิน ใบกับก้านไปด้วยได้
ให้คุณ ดีอุ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันยางมันยางมันเยอะ คุณอย่าเคิมสิคุณชนะ
เขาบอกอย่างนี้ว่ารับประทานสดได้แล้วก็แปรรูปแปรรูปมันมีแบบแช่อิ่มใช่ไหม
มันแล้วแต่ชอบแต่ผมชอบแช่อิ่มนะออกหวานนิด
กินเพลินเลยนะ คุณติดหวานเช็คน้ำตาลบ้างนะเรา
กินหวานทุกอย่างเลยแล้วคุณพี่นิตยาบอกว่าไม่ได้มีแค่มะม่วงเบานะจ๊ะ
มีขายอะไรกิ่งพันธุ์ เขาขายกิ่งพันธุ์มะม่วงเบาด้วย กิ่งพันธุ์
หรือใครอยากจะมาศึกษาดูงานมาดูได้เลยนะคะ คุณดิฉันตอนนี้น้ำลายแตกสองข้าง
บอกเบอร์โทรเขาก่อน นี่นี่นี่ปอกแบบที่บ้านดิฉันฝันเห็นไหมมันต้องกินพร้อมเปลือก
และนี่คือยำมะม่วงเบาตำมะม่วงเบาอะไรก็ได้ตำใส่กะปิ
สนใจติดต่อไปเลยเบอร์โทร โอ้ย ไม่อยากให้เบอร์เลยอยากสั่งเอง

จะบอกว่ามันออกเร็วเพราะอะไรรู้ไหม ทำไม
แม่คุณชนะและแม่ดิฉันที่บ้านมีใช่ไหมส่งรูปมาเรียบร้อยแล้ว
คือเท่าที่ผมเคยคุยนะกับคนที่เขาปลูกเนี่ยมันเป็นเรื่องของสภาพอากาศ
ดิฉันอยากให้ ยิ่งหนาวเร็วยิ่งหนาวบ่อยมันยิ่งออกเยอะ
นี่หลักฐาน อันนี้บ้านเขา ที่บ้านของน้องใบตองใช่ไหมคะ
วันปีใหม่หลายคนบอกว่าดิฉันทำอะไรเฮ้ยคุณทำอะไรอะ
อยู่บนต้นมะม่วง แล้วคุณขึ้นไปทำอะไรเก็บแมว
เก็บมะม่วงเบานี่แหละคุณเนี่ย จริงมีแบบมีมี
ท่านี้ด้วยนะแต่คือแม่ต้องคอยรักษาความปลอดภัยอยู่ข้างล่าง
รักษาความปลอดภัยมะม่วงนะไม่ใช่ดิฉัน
อยากดูน้องใบตองปีนมะม่วงยังไงไปดูต่อในโซเชียลเขา ใน ติ๊กต็อก ติ๊กต็อกชื่ออะไร

สาม สาม ไปดูเดี๋ยวดิฉันจะปีนต้นมะม่วง